เป็นข่าวของคุณใบเตยอา สยามเออ
ตกจากหลังควายขณะถ่ายละครแม่นาค

นี่ไงนะฮะโดยฉากดังกล่าวเป็นฉากคู่พระคู่นาง
ระหว่างคุณใบเตยนะครับคุณมาตินมิดาวนะครับ
ลูกครึ่งไทยเดนมาร์คที่ต้องเข้าฉากขี่ควายนะครับ

เหยียบอะ เกือบจะเหยียบนิดเดียวเอง
ส่วนนี้ดู น้องผู้ชายอุ้ย

คุณรู้ไหมคุณมาตินเนี่ยนะฮะ

ตกมาเนี่ยโดนเขาควายเนี่ยตีเข้าคาง

ไม่ขอหรือยังเขาไปขอกันบ้างไหม อุ้ยไม่
ไปขอกันบ้างไหม
ตอนที่ทำละครเวที

ก็ได้มีการโทรไปสอบถามทางทางช่องแปดดู
อะไรเลย เหมือนกับเธอช็อกไปเลยอะ คือตกใจอะ คือ คือคือคน ช็อกเรื่องอะไรยะ มันตกใจจริง ๆ นะ อันนี้นางคงไม่แอ๊บ แล้วล่ะ
คือคนที่ไม่โดนกับตัวอาจจะไม่ทราบ
ไม่ฉันรู้ปกตินางอาจจะสร้างคงสร้างข่าวแต่ครั้งนี้คงไม่ได้สร้างแล้วล่ะ
เธอบอกเธอนิ่งแล้วใครไปคุยด้วยไม่ตอบเหมือนกับเบลอไปเลย
งงพูดอะไรไม่ออกใครฟังฟังอะไรไม่รู้เรื่องอะ อย่างนั้นอะ
ไม่ได้กระแทกอะไรที่พื้นที่พื้นไม่ อันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าต้องต้องต้องดามคอไว้
ส่วนคุณมาตินก็อย่างพระเอกนะฮะก็คนนี้เป็นหลานของคุณเล็กไอศูนย์
ค่ะ พระเอกใหม่ของเขาเนี่ยเป็นหลานคุณเล็กไอศูนย์
แล้วก็มาเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะฮะเคยเป็นหนุ่มคลีโอด้วยนะครับ
แล้วก็พอมาเล่นเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับบทพ่อมากเลยเป็นตัวละครสำคัญเลย

ก็นี่ไงคือสิ่งที่หลายคนกำลังสงสัย

คนที่จะเล่นบทแม่นาคนะหนึ่งบทแม่นาคสองบทพุ่มพวงนะ

คนที่เหมือนฉันเคยถามคนว่าทำไมสารแม่นาคสารพุ่มพวงอะไรอย่างนี้

คนยังไปไหว้เขาอยู่ทุกวันอย่างนี้เขาจะไปเกิดยังไง
คุณนัทมีเรียเนี่ยเวลาตอนที่จะเล่นเป็นแม่นาคตอนนั้นน่ะ

แล้วเขาจะเป็นคนเลือกว่าคนไหนจะให้เล่นเป็นเขานะ

ยามเหรอ เกือบทุกปีนะ เกือบทุกปี ใช่เขาไปนะ นัทมีเรียนี่ไปตลอดนะในฐานะที่ตัวเองสนิทกับคุณไอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องไปไหว้นะครับ
ทางแพทย์ประจำตัวคุณใบเตยนะครับก็
เผยนะครับว่านักร้องสาวมีการฟกช้ำสามจุด
คือบริเวณคอที่เชือกจุงควายไปรัดคอตอนตกลงมา
ทำให้เคล็ด ตอนตกเชือกนี่ไปรัด

เขาคงแบบลากระชากมาพอดีคงโดนที่คอพอดี
นะฮะแล้วก็มีรอยโดย
มีรอยอีกที่หนึ่งคือที่บริเวณสะโพก

แล้วก็มีการตกลงมาเนี่ยทำให้เคล็ดด้วยนะครับ

แพทย์ก็อยากให้พักที่โรงพยาบาลอีกสักสองสามวัน

จึงไม่สามารถแถลงข่าวได้ด้วยตัวเองนะครับ
ส่วนของคุณมาตินนะฮะก็มีการฉีกขาดของปากด้านล่าง
แล้วก็รอยล้าวที่ขากันไกล

ต้องเย็บถึงยี่สิบเอ็ดเข็ม
โอ้ย เพราะว่าเท่าที่ผมฟังเรื่องมา
เขาบอกว่าโดนเขาควายมันตีเข้าไป ตีพอดี

อาการฟันหน้าตาย
พี่ใบเตยอาจจะไม่ใช่คนที่เขาเลือกให้เล่น

แพทย์เนี่ยนะแจ้งว่ามีอาการฟันหน้าตายเพราะว่า

เตรียมส่งให้ทันตแพทย์ดูอาการคาดไม่ส่งผลในอนาคต
โดยเจ้าตัวยังไม่สามารถพูดได้ด้วยตัวเอง
เนื่องจากเจ็บแผลและต้องดามคอไว้
น้องผู้ชายก็หนักนะ

บอกว่า แม่นาคอาจจะไม่ได้เลือก คุณใบเตย ไม่ได้เลือกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ฉันเชื่อนะบางทีอะหรือไม่ต้องไปขอเขาก่อนเว้ยจะ
ไม่หรอกผมว่าอาจจะมีส่วนด้วยเพราะว่าคุณใบเตยเขาตอนที่บวงสวงแกพูดมานะว่า
ก็ดีสิคะแบบว่าจะได้แบบเออ อะไรอย่างนั้นอะ ปากปาก
แม่นาคนี่คนเจอมาเยอะแล้วนะ
นี่คนเจอเยอะเธอไปถามพีชทองเจือสิ

ทองเจือเป็นญาติแม่นาคนะ แล้วเป็น ใช่หนูเคยได้ยิน
บ้านของเขาเนี่ยนะฮะเป็นยุ้งข้าวของแม่นาค
บ้านคุณพีชทองเจือเนี่ยเป็นยุคของแม่นาคเลย

ใช่แล้วไปพูดถึงเรื่องแม่นาคเนี่ยเขาจะเชื่อมาก

ตัวเองมาเห็นสุดเนี่ยก็คือตอนที่คุณไอ้นัทเนี่ย
ตอนที่คุณนายนัทเนี่ยแบบว่าเล่นแม่นาค
เชื่อไหมคุณไอ้นัทที่แบบว่างปุ๊บคือในระหว่างวัน
นางก็ต้องไปเกือบใช้เกือบทุกวันเลยนะ

คือเวลาจะเล่นอะไรอย่างนี้คือจะต้องขอให้เล่นให้ได้นะ
ขอให้เล่นได้ก่อนขึ้นเวทีจะต้องถวายของก่อนอะไรอย่างนี้เลยนะ

จนถึงทุกวันนี้คนที่เล่นบทแม่นาคมาแล้วประสบความสำเร็จ

ลีลาวดีวัชโรบลปริศนาวงศิริ

อดีตดาราตีรักรักการดี